เมื่อกี้เคารพทงชาติอยู่คุณรัชพรอินมาก

อ่านการ์ตูนอันนั้นไม่ได้ดูไม่ได้ดูเป็นแอนิเมชัน
อ่านการ์ตูนกับพี่ชายคือพี่ชายเล่น
จริงมันคือมันสนุกแหละ
คือใครที่อ่านการ์ตูนจะรู้เลยว่าแบบเออเล่นแล้วมันก็มัน
เพราะมันจะอินมันรู้เรื่องราวอะไรแบบนี้
แต่ไม่เอามารวมร่างในชีวิตจริงแบบนี้ไม่เอาค่ะ

แล้วเท่าไหร่เสียการรวมร่างเสียเงินกับการรวมร่างสองคลื่น

ไม่ดีเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะดิฉันถามคุณว่าคุณเอาไหม

แต่ว่าโชคดีที่ของข่าวกำลังจะเล่านี้
นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นภาพประกอบใช่ไหม?

ให้น้องหมาของเขาเพราะเขาโพสต์แบบนี้ค่ะ
บอกว่า นี่คือนาฬิกาเรือนใหม่ของฉัน

จริงแล้วเนี่ยควรจะต้องใส่นาฬิกาให้ครบทั้งสี่ขาเลยด้วยซ้ำ

เพราะว่าถ้าใส่น้อยกว่านี้ก็คงจะไม่สมฐานะ
ถามผู้ติดตามด้วยนะคะบอกว่าแล้วพวกคุณมีนาฬิกาแบบนี้กันบ้างไหม
เขาเป็นลูกชาย ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเรือนสองเรือน แล้วถ้ารุ่นเอ่อรุ่น Edition เนี่ยคือรุ่นที่แพงที่สุด Apple Watch จะมี สาม รุ่นใช่ไหม เราไปเปรียบกับน้องหมา
Watch Sport Watch รุ่นกลางที่เฟื่องใส่อยู่นี่คือ Watch รุ่นกลาง

ไม่ได้เอามาเป็นแบบเอาฮาในโลกออนไลน์เป็นโจ๊กอะไรอย่างนี้หรอ?
แต่ตอนนี้เขาเละเป็นโจ๊กแล้วแหละเพราะเขาโดนด่า

เพราะว่าหลังจากโพสต์ออกไปแบบนี้เนี่ยคนก็รู้อยู่แล้วคือ
เขาคนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แต่ว่าคุณพ่อเขาเนี่ยรวยมากนะคะ
คือเป็นเศรษฐีชาวจีนที่ ก็มีชื่อเสียง

ประธานบริษัทต้าเหลียนว่านตากรุ๊ปนะคะ

สำหรับพ่อของเขาชื่อหวังเจียนลิน
เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของจีน
แล้วก็ติดอันดับสามสิบบุคคลที่รวยที่สุดในจีน
จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์ปอีกด้วยนะคะ
ก็นี่แหละรวมมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาท
สำหรับ ปรน เปรอน้องหมา โอ้ พ่อเห็น ยังอะ

น่าจะเริ่มเห็นแล้วล่ะเป็นข่าวขนาดนี้นะคะ

ปล่อยหมาไว้ในโซนของหมาเพราะว่ามันก็
ใช้ทำอะไรอะยังคิดอยู่ว่า

นี่ไงมันสอดรับกับทฤษฎีของคุณรัชพรขออนุญาตเล่าแบบขำอย่าง

พี่มิ้วพี่มิ้วบางทีเกิดเป็นหมาก็ดีเหมือนกัน

จะถ่ายจะอะไรคนก็มาเก็บอาหารคนก็เอามาให้

ถึงเวลากินก็มีคนหาให้มันกิน
ถึงเวลามันแบบไปอึตรงไหนไปฉี่ตรงไหน

เล่า ขำๆอย่างเงี้ยอ ย่างงี้ดีน่ารัก ไม่ได้แบบดราม่า อะไรนะ

ไงคะแต่พออย่างนี้เอ๊ะคุณก็อายุยี่สิบเจ็ด

มาว่ากันแล้วเฮ้ยชาวจีนยังมีอีกมากมาย
ที่อาจจะยังต้องการสิ่งเหล่านี้มากกว่าน้องหมานะคะ

เอาเงินไปบริจาคคนเดือดร้อนคนยากจนดีไหม
คืออาจจะด้วยความที่ยี่สิบเจ็ดเหรอ?

ถูกต้องแต่ว่า ทำด้วยความสุขส่วนตัวได้ ไม่เด็กแล้วนะ

คือเขาอาจจะเข้าใจอาจจะเป็นมีความต้องการบางอย่าง
ที่อาจจะอยากให้โชว์ด้านนี้
แต่ว่าผลด้านลบมากกว่าด้านบวกนะคะ
ก็เป็นบทเรียนเนอะจะได้รู้ว่าถ้าทำก็ไม่ต้องโชว์